ครับช่วงที่แล้วเรามีข่าวดราม่าของคุณบินบรรลือฤทธิ์
ต่อไปจะเป็นข่าวดราม่าที่สถานีรถไฟอยุธยา อ่าที่คุณป้าที่เขาขายโรตีนะครับ ค่ะ
ไปไปทำร้ายเด็กนะฮะไปทำร้ายเด็กที่ไม่ยืนเคารพทงชาติ
คือเมื่อวานนี้ผู้ปกครองของนักเรียนหญิงชั้นมสามที่ถูกทำร้ายนะครับ
พาลูกสาวเข้ามาให้ปากคำกับตำรวจสพพระนครศรีอยุธยาเพิ่มเติม
โดยมีทีมสหวิชาชีพในอำเภอรองผู้อำนวยการโรงเรียนมาร่วมรับฟังด้วย
ขณะที่ผู้ก่อเหตุคือนางสาวปูต้นดีเธออายุสี่สิบห้าปีเป็นแม่ค้าขายโรตีนะครับ
อยู่ที่สถานีรถไฟอยุธยาเนี่ยนะครับก็มาพบผู้ปกครองของเด็กแล้วก็ยกมือไหว้ขอโทษ
บอกว่าที่ทำไปเพราะว่าบันดาลโทษะที่เห็นเด็กใส่ชุดนักเรียนนะครับ
แต่ไม่ยืนเคารพทงชาติจึงเดินเข้าไปถามว่าเป็นคนไทยหรือเปล่า
แต่ที่ทำให้โมโหเพราะว่าเด็กไม่ได้บอกในตอนนั้นว่าปวดท้องประจำเดือน
แต่บอกว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคลแล้วก็ไล่เธอกลับไปขายของ
ยืนยันว่าที่ทำไปไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองนะครับ

ก็จะเตือนแบบนี้อยู่แล้วล่ะแต่ก็ไม่เคยทำร้ายใคร
และต่อไปนี้เธอบอกว่าจะไม่ไปตักเตือนใครอีกแล้วครับ

คือเกิดอาการบันดาลโทษะจริง
ขอโทษจริงๆขอโทษ ทุกคนสื่อมวลชนทุกคนด้วยค่ะ
ก็ถามเด็กว่าคนไทยหรือเปล่าไอ้หนูคนไทยหรือเปล่าลูก
แล้วเด็กเด็กก็ตอบว่าทำไมล่ะป้า
เป็นสิทธิส่วนบุคคลออกมาก้าวก่ายสิทธิอะไรของเขา
ก็เลยบอกอ้าวแล้วหนูใส่ชุดนักเรียนแล้วทำไมไม่ลุกขึ้นล่ะ
แล้วน้องถามมาว่าแล้วป้าแล้วป้านะมันมายุ่งอะไรด้วยล่ะแล้วป้าจะป้ามี

ทำขายของไป

ขณะที่พ่อของนักเรียนหญิงนะครับพูดเพียงสั้นบอกว่าให้อภัย
ส่วนการดำเนินคดีข้อหาทำร้ายร่างกายก็ให้เป็นเรื่องของกฎหมาย
นางสาวปูจึงยกมือไหว้ขอโทษพ่อแล้วก็ลุงของเด็กอีกครั้งนะครับ
ก่อนจะจับมือเพื่อจบปัญหาระหว่างกันแบบนี้แหละฮะ
ใจเย็นนะคะความรุนแรงไม่ใช่ทางออกของปัญหานะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมเรามีโอกาสไปพูดคุยกับคุณสมชายเพื่อนของนางสาวปูเนี่ยนะคะ
ซึ่งก็เป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยบอกว่าสาเหตุที่นางสาวปูเข้าไปตักเตือน
เพราะเห็นว่าเด็กเนี่ยนั่งไขว่ห้างอันนี้เพื่อนเขาบอกนะคะดิฉันไม่ได้พูดนะคะ
นั่งไขว่ห้างไม่ยืนเคารพทงชาติจึงคิดว่าไม่เหมาะสม
แต่เด็กเนี่ยกลับตอบกลับมาด้วยท่าทีคือลักษณะก้าวร้าว
ก็เลยทำให้นางสาวปูเนี่ยขาดสติเพราะปกตินางสาวปูมักจะเตือนคนที่ไม่ยืนเคารพทงชาติเป็นประจำอยู่แล้ว
ขายของบริเวณนั้นไงแต่ก็ไม่เคยเกิดเหตุการณ์รุนแรงแบบนี้นะคะ
เพราะเป็นคนดีไม่ใช่คนอารมณ์ร้อนแต่อย่างใดค่ะ
ส่วนกรณีที่ชาวเน็ตบางคนแสดงความคิดเห็นรุนแรงเกินไปนั้นนะ
เขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยนะเหตุการณ์เนี่ยมันไม่ได้เหมือนคลิปในวีดีโอทั้งหมดนะ
เชื่อว่าหากเด็กนักเรียนไม่ตอบกลับมาด้วยท่าทีที่ก้าวร้าวเนี่ยก็คงไม่เกิดเหตุการณ์รุนแรงแบบนี้
ส่วนที่มีการอ้างว่าเด็กปวดท้องปวดท้องประจำเดือนก็เลยไม่สามารถที่จะยืนเคารพทงชาติได้
เพื่อนของนางสาวปูคนนี้บอกว่าอันนั้นคิดว่าเป็นข้ออ้างมากกว่านะคะ
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะล่าสุดค่ะเมื่อวานได้มีประกาศ
ระดมเงินเพื่อช่วยป้าปูนะคะมีการโพสต์ใจความประมาณนี้ค่ะ
ตำรวจเตรียมนำป้าปูส่งสารแอดมินเช็คแล้ว
ร้ายแรงที่สุดคือน่าจะต้องจ่ายค่าปรับ หนึ่งหมื่น บาท
และเนื่องจากมีแฟนเพจติดต่อขอสนับสนุนเงินช่วยเหลือเป็นจำนวนมาก
มินเพจจึงขอให้เพื่อนที่อยากจะมีส่วนร่วม
ไม่เกินท่านละหนึ่งร้อยบาทโอนเงินบัญชีตรงของป้าปูเลยนะคะ
ว่าการช่วยเหลือป้าปูเคสนี้เนี่ยเนื่องจากป้าปูเนี่ยมีเจตนาที่ดี
แต่อาจจะผิดวิธีไปหน่อยนะคะในฐานะแม่ค้าคนหนึ่งเนี่ย
เงินหมื่นเนี่ยหาไม่ง่ายนะคะถ้าไม่มีเงินจ่ายก็จะติดคุก
เพราะฉะนั้นแล้วแอดมินเพจบอกว่าเขาทนไม่ได้ที่จะเห็นป้าปูติดคุก
ก็เลยช่วยกันพยายามที่จะระดมเงินทุนจากการรับบริจาค
หนึ่งคนไม่เกินหนึ่งร้อยบาทเพื่อช่วยเหลือป้าปูค่ะ
คือเรื่องนี้มันมีสองคำครับสิทธิสิทธิเป็นของเรา
แต่สิทธิต้องเคารพคนอื่น คำที่สองสำนึก ใช่ ค่ะ
สำนึกเป็นเรื่องของคนอื่นที่เขาจะต้องคิดได้หรือไม่ได้เอง
ใช่ นะคะแต่ประเด็นหนึ่งนะหลายคนบอกว่า นะฮะ
ไม่เคารพทงชาติไม่ยืนเคารพทงชาติเนี่ยผิดกฎหมายหรือเปล่า อืม
คือถ้าเกิดเราไปไล่ดูประวัติเลยนะคะมันจะมีพรบวัฒนธรรมตั้งแต่สมัยจอมพลปพิบูลสงคราม
เมื่อก่อนเนี่ยการไม่ยืนเคารพธงชาติเนี่ยผิดกฎหมายแต่กฎหมายเนี่ยถูกยกเลิกในรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์นั่นแปลว่าปัจจุบันไม่ยืนเคารพธงชาติไม่ได้แปลว่าคุณทำผิดกฎหมายนะคะ ครับ ครับ